บ้านรถคอนโดโฉนดที่ดินก็มี
เผาไปทำไมเหมือนเอาเงินไปเผาทิ้ง

คำว่ากงเต็กมันเป็นคำว่าพิธีกรรม สวดส่งเครื่องกระดาษให้กับผู้วายชนหรือผู้ล่วงลับที่เสียไปก่อนหน้านี้
คนเลยเข้าใจว่าเครื่องกระดาษแบบนี้เรียกว่า

แต่เครื่องกระดาษตรงนี้จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งในการทำพิธีกงเต็ก
ปกติเครื่องกระดาษเราจะแบ่งออกเป็นสองหมวด

กระดาษไหว้เจ้าก็คือกระดาษที่เราไปไหว้เจ้าทั้งหมด
ลักษณะการพับหรือการไหว้ก็จะแตกต่างกับ

ส่วนหมวดที่สองเราเรียกหมวดของกระดาษไหว้บรรพบุรุษ

ซึ่งในไหว้บรรพบุรุษเนี่ยมันก็แยกย่อยลงไปอีก

ซึ่งแต่ละเทศกาลก็จะมีกุศโลบาย
ในการใช้ในการไหว้ไม่เหมือนกัน
เรา ต้องการอยากจะให้ผู้ที่ล่วงลับเนี่ย
สุขสบายในโลกอีกด้านหนึ่งอีกโลกหนึ่ง

คือลึกๆเนี่ยของคนจีนเรา

บางคนเขาก็บอกว่าเผาไปทำไม
เหมือนเอาเงินไปเผาทิ้งเรียกอย่างนี้ดีกว่า

ซึ่งบางคนเขาก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่ไหว้ก็สิทธิ์ของเขา
แต่บางคนเชื่อเพราะเขาไหว้แล้วเขาได้
คนที่ตั้งใจไหว้ คนที่ศรัทธา

กลับมาจะเร็วจะช้าเท่านั้นเอง

อันนี้ลูกค้าเล่าลูกค้าบางคนเนี่ย
เชื่อว่าเขามีความประสงค์

แต่เขาอะมีความประสงค์อยากจะซื้อบ้าน

หรือเขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขา

แสดงว่าฉันเผารถไปฉันก็ได้รถมา
หรือบางคนมีความเชื่อของเงินทอง
ไปเยอะๆเดี๋ยวฉันก็จะได้เงินทองมา

อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่าน จะเรียกว่าเผาหวังผลไหม ส่วนใหญ่คนเผาไม่ได้หวังแบบนั้นนะคะ แต่คิดว่าตั้งใจ
ที่จะส่งข้าวของเครื่องใช้ไปให้บรรพบุรุษ

เป็นกำไร ฉันเรียกอย่างนั้นดีกว่าค่ะ

ตั้งใจอยากให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว

ที่ณปัจจุบันจำเป็นต้องใช้
เราก็ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
ก็จะมีของหลายแบบนะคะ
ชายหญิงจะแยกกันนะคะ ไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีชุดฟันปลอม ตัวนี้ก็ขายดีมาก ชุดยาต้านโควิด
กระชายขาวก็มี นี่ขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้
เสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นของนอกนะคะนำเข้า อันนี้เป็นสูทไหมนะคะ มีกางเกงด้วย ก็คือ หนึ่ง ชุดก็คือ หนึ่ง เซตแบบนี้ค่ะบรร
ลายในตัวเหมือนผ้าไหมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสมจริงความสวยก็จะสวยกว่าเยอะ
สายซิ่งหน่อยเอา นี่เป็นเบลเล่ค่ะ

บางทีคนเสียไม่ใช่คนแก่เสมอไป
บางคนชื่นชอบรถสปอร์ตเป็นชีวิตจิตใจก็มี
มาหาเราด้วยรถแบบอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าบางทีหาจากที่อื่นไม่ได้
ต่อมาสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ

มี control อยู่ที่ข้างๆได้เลย
แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะคฤหาสน์

ความสวยงามความสมจริงก็จะดูสวยมีรายละเอียด

แล้วก็พอมาถึงของนอกนะคะ
ของนอกเนี่ยจะมีเรื่องของโฉนดด้วยนะคะ
จะเห็นได้ทุกด้าน เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆหมุนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ

มีลิฟต์ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสามชั้น

มีบ่อปลาคาร์ฟมีสระน้ำมีรถอยู่ในนี้ด้วย
แล้วก็มี detail ในบ้านด้วยนะคะ
สนนราคาอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆค่ะ

อันนี้ก็สำหรับไหว้บรรพบุรุษนะคะ
เราเรียกว่าตะก้าวงแซจีนะคะ

แล้วบรรจุภายในก็คือทองแท่งอัดให้แน่นเลย
เนี่ยค่ะมีทองแท่งมีกิมตุ้งมีเงินมีทองนะคะมีแบงค์
อ่าในส่วนนี้อ่าอันนี้ถือว่าเป็นตัวสินค้าขายดีของทางร้านนะคะ

มีสร้อยมุกด้วย อันนี้ไหว้เจ้าค่ะ

ส่วนมากก็จะเป็นใน part ของกงเต็ก

มีฟาร์มฟาร์มวัวฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จันยึดที่ความสบายใจของลูกหลานเป็นหลัก

เพราะว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำให้ได้นะตอนนั้น
และเขาก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด

จะบอกว่ารากเหง้าของคนจีนอะนะคะ
หรือธรรมเนียมของเครื่องกระดาษเนี่ยค่ะ

แต่เราเข้าใจในภาวะการที่ปรับเปลี่ยน

เราพยายามจำกัดของให้ย่อส่วน

หรือใช้สิ่งที่มันก่อให้เปิดมลภาวะเพิ่มขึ้น
อย่างบ้านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องแยกกันเป็นชิ้นออกมาเยอะ
ตู้เตียงต้องชิ้นเสมือนของจริง
แต่ณปัจจุบันเราก็จะพยายามย่อส่วน
ให้อยู่ในนั้นปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยให้มากขึ้น
ในแต่ละเทศกาลของจีนนะคะมันจะมีกุศโลบายแฝงอยู่อยู่แล้ว
อยู่ที่ เอ่อ เราจะมองเห็นในส่วนนั้นไหม
แล้วก็ให้ท่านเห็นว่าเรา เอ่อมีความกลมเกลียวกันอยู่ในครอบครัว
ไม่ลืมในวันที่ท่านแบบเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ